เมื่อวานนี้ทั้งวัน แล้วไปถึงกลางคืน
ผมก็ฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน รับโทรศัพท์กันทั้งคืน
เขาวิตกยังไงรู้ไหมครับพูดตรงเลย
ถ้าเขาฟังการอภิปรายเมื่อวานนี้เนี่ย โดยเฉพาะฟังท่านสมาชิกวุฒิสภาแล้วเนี่ย
เขาหมดหวัง ก็คิดว่าตกแน่เลยทั้งหกฉบับ ไม่มีความหวัง
เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่เขาจึงฝากผมว่า
อยากให้ผมเนี่ย ได้ไขข้อข้องใจ ตอบคำถาม
แล้วทำสุดทุกวิธีทางที่จะให้ ท่านสว ท่านได้เข้าใจ
ในเจตนารมณ์และสิ่งที่ค้างคาทั้งหมด
เพราะฉะนั้นผมก็จะทำหน้าที่สุดชีวิต
แต่ไม่มั่นใจว่าจะทำให้ท่านได้เข้าใจได้หรือไม่
นั่นก็คือผมไปสรุปประเด็นคำถามทั้งหมด
และข้อติดใจทั้งหมด ที่ ควรแก่การต้องอธิบาย

คำถามแรกที่ถามกันมากว่าแก้ทำไม

หลายท่านบอกไม่เห็นมีอะไรต้องมีเหตุผลเลย
เลยไปถึงกันว่าแก้เพื่อตัวเองด้วยอันนี้ข้อที่หนึ่งจะต้องตอบ
ข้อที่สองเนี่ยถามกันเยอะเหมือนกันว่า
มันเป็นความต้องการประชาชนหรือเปล่า
ค่อนข้างจะสรุปว่าไม่ใช่ความต้องการของประชาชน
แต่สอสอทำเอง เพื่อประโยชน์ตัวเองด้วย

ข้อที่สามเนี่ยสำคัญมาก
ผมวิตกแล้วก็นอนไม่หลับ
ว่าการเราใช้คำถามนี้เนี่ยมันเป็นการเบี่ยงเบน
แล้วมันจะพันกลับมาที่ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
แก้รัฐมนูลนี่เกี่ยวข้องอะไรกับปากท้องประชาชน
ไม่เกี่ยวเลยหลายท่านออกทำนองนั้น
แล้วท่านก่อนหน้านี้สักครู่นี้เองพูดด้วยซ้ำไปว่า
รัฐธรรมนูลแก้ปากท้องไม่ได้แก้ปัญหาชีวิตไม่ได้

เหมือนกับรัฐมนูลไม่มีคุณค่าเลย
โดยเฉพาะกับปากท้องแก้อย่างไรวันนี้ผมจะอธิบาย

ไปล้มประชามติสิบหกล้านเสียงทำไม
ประเด็นที่ห้าเนี่ยเปลืองงบประมาณ
และสุดท้ายเนี่ยสงสัยกันเยอะว่าทำไมฝ่ายค้านถึงเสนอสองแบบ
แล้วก็มาเสนอรายมาตราทำไม

แก้เพื่อจะไปแก้ปัญหาปากท้องประชาชนนี่แหละ
แก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เพื่อจะแก้เศรษฐกิจให้พี่น้องอยู่ดีกินดี
มีเหตุผลอะไรเหตุผลเพราะการเมืองวันนี้
มันไม่เอื้อมันไม่เป็นเครื่องมือที่ให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
นี่ข้อที่หนึ่งตอบสั้นๆเดี๋ยวฟังไปจะขยายความเอง
ข้อที่สองเป็นความต้องการของประชาชนหรือไม่
พวกเรามั่นใจว่าเป็นความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ

แล้ววันหนึ่งประชาชนก็จะประเมินพวกผม

เพราะฉะนั้นสัญญาณและจิตสำนึกของพวกผมเนี่ย
ไม่มีทางที่จะกล้าทำอะไรนอกเหนือจากความต้องการของประชาชนหรอก
ถ้าวันนี้จะไปอุปโลกอ้างประชาชนว่าก็ไม่ต้องการแก้
แล้วมาแก้เพื่อตัวเองเนี่ย เชื่อเถอะครับ
คราวหน้ากลับไปแล้วก็ได้รับโทษกันทุกคน
พักไหนที่ไปคิดอย่างนั้นแล้วประชาชนไม่อยากแก้แล้วคุณมาดันทำเนี่ย

ผมเองก็ต้องสอบตก ประชาธิปัตย์ก็ต้องตก
ภูมิใจไทยก็ต้องตกทุกพักกลัวตกทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันฝืนประชาชนไม่มีใครเสี่ยงทำหรอก
ยืนยันได้ชัดก็คือว่า ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เกือบทุกพักท่านประธานออกไปหาเสียงกับชาวบ้านเนี่ย

แล้วชัดกว่านั้นอีกก็คือแม้แต่รัฐบาลเอง
นายกเองซึ่งเป็นคนที่ไม่อยากแก้หรอก
แล้วก็เป็นคนฉีกรัฐมนูลมาเนี่ย
พอตั้งรัฐบาลเสร็จ ทนไม่ได้
ต้องบรรจุไว้ในนโยบายเร่งด่วนข้อสิบสอง
จะศึกษาแก้ไขรัฐมนูลอันนี้รัฐบาลเองก็รู้

ก็ไม่ใช่พวกผมทำตามอำเภอใจซะเมื่อไหร่
เราก็เสนอตั้งคณะกรรมการศึกษามา คณะกรรมการศึกษา
วิธีการและหลักเกณฑ์แก้ไขรัฐธรรมนูล
ศึกษาทำไมก็ตามนโยบายเร่งด่วนรัฐบาล
ศึกษาแล้วถ้าพบว่าประชาชนไม่เอาเราก็เลิก

ก็ฝ่ายค้านมั่งรัฐบาลมั่ง
แล้วก็มีนักวิชาบุคคลภายนอกเยอะเลย
เดิมทีผมยังคิดว่าการบริการชุดนี้เนี่ยทะเลาะกันด้วย
เอาเข้าไปจริงไปเจอความจริงว่า
ฝ่ายค้านก็ดีรัฐบาลก็ดีซีกนักวิชาการก็ตาม
ศึกษาไปด้วยกันแบบไม่น่าเชื่อ
เพราะมันเป็นที่ประจักษ์ชัด
อนุชุดหนึ่งออกไปฟังเสียงประชาชน

หนึ่งไปดูเนื้อหาบอกว่าให้แก้อย่างนี้

นี่แหละคืออยู่ในร่างที่พวกผมเสนอวันนี้
เพราะฉะนั้นกรรมาธิการชุดนี้สรุปชัดเจนว่า

ถ้ายังไม่ชัด ก็ไปฟังผู้ชุมนุม
เขาเรียกร้องอะไร อยากแก้
รัฐธรรมนูลเราก็ระบุด้วยสสรด้วย
แล้วคนทางบ้านที่ไม่มาชุมนุมเราก็ถาม
ใครถามครับก็คณะกรรมธิการชุดนี้
ไปทุกซอกทุกมุมสรุปแก้

แล้วถ้ายังไม่ชัดอีกว่าเป็นของประชาชนไหม
สู้เอียกันยื่นมาชนกัน
ก็ไปดูร่างของฉบับประชาชนที่ไอลอมายื่นเมื่อวานนี้
ก็แห่กันมาเป็นแสนชื่อ เขาก็จะแก้
แล้วแก้ยังไงก็แก้สอดคล้องต้องกันกับพวกผมนี่แหละ
คือแก้สองห้าหกตั้งสสรด้วย ตรงกันเป๊ะกับของรัฐบาลและฝ่ายค้าน
เพราะฉะนั้นถ้าขนาดนี้แล้วท่านยังไม่เชื่อว่าเป็นความต้องการของประชาชน
ท่านก็ออกไปดูสิหน้าสภาวันนี้
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าเราแก้วันนี้บนความต้องการของประชาชน

แล้วเกี่ยวกับปากท้องประชาชนไหมในข้อนี้สำคัญมาก
ท่านประธานครับ วันนี้ที่ประชาชนลำบาก
หรือใครจะบอกว่าประชาชนไม่ลำบาก
วันนี้จะเป็นจะตายกันทั้งประเทศเนี่ย ไม่มีอยู่ไม่มีกินกันเนี่ย
จนกันทั้งหมดหนี้สินท่วมหัวทั้งประเทศเนี่ย
ประเทศก็เป็นหนี้ประชาชนก็เป็นหนี้ชาวบ้านก็เป็นหนี้เนี่ย
เพราะผมจะฟังนะแล้วผมฟังนะ
แก้เพื่อปากท้องนี่แหละแต่หลายคนอาจจะอธิบายไม่ชัด
เชื่อมโยงไม่ถึงแต่สุดท้ายปลายทางคือ
แก้รัฐมนูลเพื่อแก้ปัญหาปากท้อง ผมเรียนอย่างนี้ครับ
ผมพูดตลอด ประเทศไทยอยู่ได้ พวกเรามีกินมีใช้เศรษฐกิจเรา
มันเดินด้วยโลก
เป็นเงินในประเทศ แล้วใน สามสิบเปอร์เซ็นต์คือการลงทุนภายใน
ลงทุนภายในก็คือไปเอาต่างประเทศมาลงนั่นแหละ
ถ้าไม่มีนักลงทุนมาลงทุนในประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เกิด
แล้วเป็นงบประมาณแผ่นดินอยู่ที่ไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วผมจะบอกให้รู้ว่าไอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกสามสิบเป็นร้อยเนี่ย

ท่านประธานครับ เราจำเป็นต้องหวังพึ่งเงินจากต่างประเทศ
ส่งออกท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนมาลงทุนในประเทศ
แล้วมันจะเกิดเงินพวกนี้ได้คืออย่างไรครับ

เขาจะต้องลงทุนและมาเที่ยวและคบค้ากับประเทศที่มีระบบการปกครองที่เป็นสากล
มีระบบการเมืองที่เข้มแข็ง
และแน่นอนที่สุด Good Governance ก็คือระบบบริหารที่ดี

หลักแรกเขาก็ต้องดูรัฐธรรมนูลนั่นแหละ
เมื่อรัฐธรรมนูลดีกฎหมายดี
เขาก็มั่นใจที่จะมาลงทุน
เงินเขาจะหอบมาเนี่ยเขาไม่ไปสุ่มเสี่ยงมาในประเทศที่มัน
เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ
พอเรายึดอำนาจปั๊บ ปีห้าเจ็ด ทุกท่านดูสิ
ไอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เคยได้จากต่างประเทศหายไป
รอดู ความเชื่อมั่นยังไม่มี ความมั่นใจยังไม่เกิด
เขาก็ไม่มา ยี่สิบแปด ประเทศ ยุโรป แซงชั่น ไม่คบค้าด้วย
ไม่เจรจาทางการค้าด้วย แล้วยึดอำนาจนั่นนะคือปฐมเหตุ
เสร็จแล้วเขาจะเฝ้าดูอะไรรู้ไหมครับต่างชาติ
เฝ้าดูว่าประเทศนี้เขาจะเดินยังไง
ถ้าเขาเดินดีเดินถูกแล้วเขาจะกลับเข้าที่เข้าทางแล้วนี่
เขาก็จะกลับมาลงทุน เขาก็ดูที่เราร่างรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญหกสิบออกปั๊บ ท่านประธานครับ ถ้าเรายังไม่ลืมนะ
ไปดูปฏิกิริยาจากต่างชาติดิ เขาเริ่มตกใจแล้ว
เอาแล้ว ถ้ารัฐธรรมนูลเขาเป็นแบบนี้ เขาทายเลย
อีกไม่นานเขาจะมีเรื่องกัน อีกไม่เกินปีสองปี
ประเทศไทยก็จะมีเรื่องกันความขัดแย้งใหญ่จะกลับมาอีก
ถ้าเขารู้อย่างนั้นเนี่ยใครเขาจะเสี่ยงหอบเงินเข้ามา
ใครอยากมาเที่ยว แล้วเป็นจริงไหมครับ
ทันทีที่รัฐมนูลประกาศใช้ปั๊บ คุณขยับเลือกตั้งกี่รอบ
อย่ายังไม่ลืมดิรัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ย
ขยับแล้วขยับเล่าขยับเอาละเขาจะเริ่มเบี้ยวกันแล้ว
นี่สัญญาณเขาดู พอเลือกตั้งปั๊บ
เราคิดว่าการเลือกตั้งจะฟอกตัวเอง
เราคิดว่าการเลือกตั้งจะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นขึ้นมา
เพราะโลกอยากเลือกตั้ง ชาวบ้านก็อยากเลือกตั้ง
เรียกร้องการเลือกตั้งถึงจำใจไปลงประชามติ
แล้วการเลือกตั้งก็มีขึ้นจริง ยี่สิบสี่ มีนาคม
แล้วเราก็คาดหวังว่าเลือกตั้งเสร็จความเชื่อมั่นจะเกิดโลกจะยอมรับ
การลงทุนก็จะมาเงินต่างประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไหลคืน

แต่พอเลือกตั้งปั๊บเกิดอะไรขึ้นก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละ
เลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาท่านประธานครับ
เดือนถึงประกาศได้ อับอายไหมคนในโลกเขางงแล้ว
เกิดอะไรกับประเทศนี้ เลือกตั้งแล้วสองเดือนถึงประกาศได้
เมื่อก่อนรัฐมนุนฉบับอื่นเลือกปั๊บวันนี้สองทุ่มประกาศ
รู้เลยตัวนายก รู้เลยใครจะเป็นนายก
นี่สองเดือนยังไม่รู้เลยนะว่าใครจะได้เป็นสอสอ
ก็เลือกยี่สิบสี่มีนา ยี่สิบห้าพฤษภาถึงผมถึงได้รายงานตัวสสเขต
ส่วนบัญชีรายชื่อยังงมงมงาหลานับรายชื่อกันอีกยาวเหยียด
กว่าจะได้อะ สองเดือนเศษ ยังไม่จบนะ
ยังจะต้องมีการสอยกันยังจะมีคะแนนเลื่อนไหลกันอีก
ข้อกำลังหาตามมาก็คืออะไรครับ
บัตรเขย่งบัตรออกลูก ยี่สิบห้า พฤษภารายงานตัวปั๊บ
องค์กรระดับโลกที่เขายอมรับประกาศยังไงอะ

การเลือกตั้งประเทศไทยไม่เป็นสากล ไม่ยอมรับ
แล้วสื่อทั่วโลกตีพิมพ์ว่าการเลือกตั้งไทยเป็นการเลือกตั้งที่
เพียงการเลือกตั้งฉาบฉวย ไม่เป็นมาตรฐานสากล

พอเขาเห็นว่าเราเกิดการเลือกตั้งแบบนี้ปั๊บ
รัฐบาลไม่ได้รับการยอมรับแน่นอน
เขาก็จะรออีกเขาก็ไม่มาลงทุนอีก
ไอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกจะมาก็เลื่อนลอยอีก
ท่านครับ เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาสองเดือนถึงประกาศผลได้
แล้วประกาศผลปั๊บ โลกไม่ยอมรับ
แล้วอีกกี่เดือนรู้ไหมได้รัฐบาลครับ
ก็เพราะรัฐมนูลฉบับนี้แหละ ได้พักเบี้ยหัวแตก
หลายพักยังสรุปสอสอไม่ครบ เรียกประชุมไม่ได้
ก็รอจนสอสอจะครบเปิดประชุมได้
ในที่สุดผมย่นย่อนะสองเดือนประกาศผลได้
อีกสามเดือนต่อมาถึงได้รัฐบาลท่านประธาน
ถึงแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้ มีที่ไหนในโลก

เดือนประกาศได้มันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างสองเดือน
แล้วอีกสามเดือนถึงได้รัฐบาลถึงแถลงนโยบายต่อสภา
แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ
คืองบประมาณแผ่นดินปีหกสาม ล่าช้ากว่ากำหนด
กี่เดือนครับ ครึ่งปี ถึงเข้าสู่สภา
กว่างบประมาณปีหกสามจะผ่านวาระได้

หกสาม เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นจุดหนึ่ง
ซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเซมาตลอด
เงินต่างประเทศไม่ได้เขาไม่เข้ามา
นักลงทุนที่อยู่หนีเพราะความไม่เชื่อมั่น

เขามองออกว่าประเทศไทยจะเกิดปัญหาวันข้างหน้า
วันข้างหน้าก็คือวันนี้แหละสิบเก้าเดือนที่ผ่านมานี่แหละ
และวันนี้ที่หน้าสภานี่แหละ
แล้วอาจจะอะไรจะเกิดขึ้นอีกในต่อไปนี้
ต่างชาติเขามองออกแล้วแม่นด้วย
ท่านประธานครับ พองบประมาณปีหกสามล่าช้าเนี่ย
วันนี้ปีหกสี่แล้วนี่งบหกสามยังใช้ไม่หมด
เกิดอะไรขึ้นครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากต่างชาติไม่ได้
ในประเทศที่เราหวังพึ่งนักลงทุนเขาก็หนี
พอนักลงทุนหนีปั๊บผมเคยพูดในสภาแห่งนี้ว่า
มีอยู่ความหวังเดียวนะ ที่จะไปต่อลมหายใจปากท้องชาวบ้านนะ
คืองบประมาณแผ่นดิน ตอนนั้นมันสามล้านเอ็ด
ผมบอกว่าความหวังเดียวนี่แหละแต่ไอ้ความหวังเดียวนั้นเนี่ยล่าช้า
ไม่ทันเกมไม่ทันการแล้วไม่ทันปากท้องแล้ว
นี่ไงครับ นี่ไงครับคือ รัฐธรรมนูญที่มันได้รัฐได้
สภาที่มันล่าช้า แล้วได้รัฐบาลอะไรครับสิบเก้าพรรค
ได้รัฐบาลสิบเก้าพัก ความเชื่อมั่นเกิดที่ไหนครับ
มีเสถียรภาพไหมครับ แล้วสิบเก้าพักไม่พอ
ล่าช้ามาจนถึงวันนี้ แล้วในสิบเก้าพรรควันนี้เกิดอะไรขึ้น
ทีมเศรษฐกิจหอบหิ้วกันหนี แล้วใครจะเข้ามาเพ่นออก
นี่คือการเมืองแบบ สิบเก้า พรรคเหล่านี้คือความอ่อนแอจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะฉะนั้นเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากต่างประเทศวันนี้ หายยังไม่มา
แล้วรัฐบาลมาทำอะไรครับ ตั้งความหวังใหญ่ ก็ถูกอะ
ต้องมีอภิมหาโปรเจกต์ดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามา
แก้เกมที่โลกไม่ยอมรับ ดึงเอาเงินเม็ดนั้นที่เคยได้เจ็ดสิบกลับมา
หวังว่าจะได้เม็ดเงินเจ็ดสิบที่มันหายไปมาทดแทนมาเยียวยามาถึงปากท้องชาวบ้าน
ลงทุนก็ศูนย์เปล่ายิ่งจนยิ่งลงทุนยิ่งขาดทุนยิ่งหนัก
วันนี้ เม็ดเงินในตลาดในระบบเศรษฐกิจไทย ไม่มี
นี่คือปัญหาที่เราลำบากยากจนอยู่วันนี้
เพราะฉะนั้นนี่มันเกี่ยวกับปากท้องไหม
เราจะทำยังไงต่อวันนี้ต้องทำให้ประเทศกลับมาเชื่อมั่น
ถ้าคนในโลกเชื่อมั่นนักลงทุนเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวเชื่อมั่น
เท่านั้นเงินเจ็ดสิบจะกลับมานักลงทุนจะกลับมาเติมไอ้สามสิบในประเทศ
งบประมาณแผ่นดินก็จะถูกพิจารณาให้มันทันให้มีประสิทธิภาพ
มันถึงจะกลับมา แล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะเชื่อมั่น
กติกาสิครับ ก็รัฐธรรมนูลนี่แหละ ต้องแก้
แก้เพื่ออะไรล่ะครับเป็นสากล
หลังบางท่านอาจจะบอกไม่จำเป็นมันต้องเป็นไทยนี่แหละ
ไทยก็ไทยเถอะไม่เป็นไรแบบไทยก็ได้
แต่มันต้องบ่งบอกว่าการเมืองเราจะเดินได้
การเมืองเราจะมั่นคง การเมืองเราจะเป็นเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
เราถึงได้เริ่มต้นแก้ ในระหว่างที่เราแก้นี่ท่านประธานครับ
สิ่งซึ่งชาวโลกเขามองเห็นก็คือเขาทายไว้แล้วก็คือ ปัญหาจะเกิด
ก็เกิดจริงวันนี้ความขัดแย้งวันนี้เพราะอะไร
ก็ไปดูที่เขาเรียกร้องสิ ก็ข้อหนึ่งให้แก้รัฐธรรมนูญน่ะ
ข้อสองให้ยุบสภา เพราะฉะนั้น วันนี้การแก้รัฐธรรมนูญวันนี้ผมถึงบอกว่า
ใครบอกว่าไม่เกี่ยวกับปากท้อง ส่วนงบประมาณแผ่นดินที่เพื่อนพูดเยอะ
วันนี้มาตราหนึ่งร้อยสิบสี่หรือหลายมาตราเนี่ยสสรู้ปัญหา
แต่ไม่มีปัญญาจะแก้เพราะรัฐมนุนฉบับนี้ห้าม
ไม่ใช่ห้ามเฉพาะสอสอด้วยเจ้าหน้าที่ข้าการแม้แต่คอลโลมอ
แปรยติเข้าไปยุ่งยุ่งอะโดน เพราะฉะนั้นเวลาจำกัด
ผมเรียกร้องว่าผมอธิบายให้ฟังว่าวันนี้เราแก้ปัญหา
รัฐธรรมนูญเพื่อจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชน
ให้ต่างชาติกลับมาเม็ดเงินกลับมาในประเทศเกิดการลงทุน
และงบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นสายเลือดหนึ่ง จะได้พิจารณาสนองตอบชาวบ้านได้
คำถามต่อมา บอกว่า ลงประชามติเอาสิ้นเปลืองเอาสิ้นเปลืองก่อน
บอกว่าแก้คราวนี้เนี่ย เสียเงินไปหมื่นกว่าล้านเนี่ย
ในขณะที่ประเทศลำบาก แก้ทำไม ไม่เสียดายเงินเหรอ
ฟังให้ดีนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ท่านสวครับ
และท่านสมาชิกครับ ถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้
ถ้าอนุมัติหลักการวันนี้ รัฐบาลต้องมาขอบคุณสภานะ
มาขอบคุณพวกผมนะ ช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้นะ
เพราะอะไรครับ วันนี้เนี่ยรัฐบาลกู้เงินมาเยอะ
แต่ไม่มีวิธีจะใช้เงิน ใช้ไม่เป็นด้วย เอาไปเที่ยวแจก
แจกแบบไม่ได้มี productivity ไม่มีผลผลิต
แล้วรัฐบาลวันนี้กำลังคิดวิธีจะหาวิธีกระตุ้นเงิน
อัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบที่มีประสิทธิภาพยังไม่เจอ
ที่คุณเจอก็คือไงไปเอาอสมไปเที่ยวไงท่านประธานครับ
ไปเอาคนนั้นไปเที่ยวคนนี้ไปเที่ยวหวังจะให้อสมเนี่ย
เอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยนี่คือใช้ระบบการกระจายเงิน
เข้าสู่ระบบเขามองเห็นแค่นั้นน่ะ
แต่วิธีที่ดีที่สุดกว่าเอาคนไปเที่ยวรู้หรือไหมครับ
คุณจัดเลือกตั้งสิ กระจายแบบทั่วทุก หมู่บ้านทุกขุมขนเลย
ทำประชามติสิ นี่กระจายไปทุกหมู่บ้านเลย
คนทำโปสเตอร์ก็ได้ รถสองแถวก็ได้ข้าราชการก็ได้
เงินจะกระจายอย่างมีระบบทั่วถึงที่สุด ผมถึงบอกว่า
ถ้าคุณไปกู้เงินมาเยอะยังไม่มีวิธีการจะไปอัดฉีดเงินเข้าระบบ
ยังไม่พบวิธีกระตุ้นยังไม่พบรูปแบบที่มันแจกจ่ายได้ดีที่สุด
ทำประชามติสิ สามรอบก็กระตุ้นสามรอบ เพราะฉะนั้น
วันนี้อยากจะปิด ให้คนไปเที่ยวใช่ไหมรัฐบาล
ให้ราชการไปเที่ยวอยากรอให้มีปีใหม่
อยากรอให้ถึงสงกรานอยากรอให้มีวันหยุดยาว
เพื่อเงินจะกระจาย คุณทำประชามติสิ
แล้วเงินก็ไม่ไปไหน ถ้ามีตามความเชื่อแบบ
เงินของคุณเป็นระบบ multiplier ให้มันหมุนในระบบนี่
ทำประชามติสิหมื่นห้ามันน้อยไป
เพิ่มไปสามหมื่นก็ได้มันจะได้หมุนในระบบ
คุณจะได้ยิ้มได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายครับ
การทำประชามติหรือการแก้รำนูลคราวนี้
เม็ดเงินที่ใช้เนี่ยคุ้มค่ามหาศาลคือหนึ่ง
เราลงทุนไปเราจะได้กฎิกาที่ดี เราจะได้โลกยอมรับ
เราจะได้แก้เศรษฐกิจได้สองได้เงินหมุนเวียนที่ถึงระบบที่สุด
เพราะฉะนั้นข้อนี้อย่าเสียดาย ล้มประชามติหรือไม่เป็นคำถามต่อมา
ท่านประธานครับไอ้ประชามตินี่คนพูดมาเยอะ
ประชามติวันนั้นยอมรับกันไหมล่ะ โลกเขายอมรับไหม
ไม่มีที่ไหนหรอกครับ เลือกตั้งภายใต้กฎอัยการศึก ที่คนยอมรับ
เลือกตั้งกับประชามติก็เออเดียวกันละท่านประธานคือโหวต
วันนั้นมาตราร้อยสิบสี่วันนั้นกฎอายการศึก
ขัดหลักเลือกตั้งไปทำทฤษฎีนักรัฐศาสตร์สิ
หลักเลือกตั้งสำคัญมีอยู่หกหลัก หลักหนึ่งก็คือหลักอิสระ
ถ้าคนจะเลือกตั้งยังอยู่ในภาวะกลัวนั่นกลัวนี่
จะขึ้นอภิปรายขึ้นปลาใสก็กลัวเขาจับกลัวถูกเรียกไปปรับทัศนคติ
แล้ววันดีคืนดีก็มีคนเดินผ่านหมู่บ้านทุกหมู่บ้านสั่งกำนันสั่งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเลือกตั้งตอนนั้นเลือกตั้งอย่างนั้นประชามติอย่างนั้น
มันเป็นประชามติที่ใครยอมรับเอาเถอะ เมื่อมันผ่านมาแล้วก็
ท่านจะอ้างหกล้านเสียงก็ช่างแต่วันนี้ก็ใช่ว่าเราจะปฏิเสธ
สิบหกล้านเสียงประชามติเลยนะท่านประธานครับไม่ได้ปฏิเสธนะ
วันนี้ถึงแก้แล้ว ท้ายที่สุด อย่างน้อยสามขั้นตอนที่ท่านอ้างขึ้นว่า
ต้องกลับไปถามประชามตินี่ วันนั้นมีประชามติรอบเดียว
สิบหก ล้านเสียงเนี่ยแต่ต่อไปนี้ สามรอบ
สิบหกล้านเสียงเดิมสามารถ ย้ำอีกทีได้
ถ้าผ่านมาแล้ววันนี้ร่างไปแล้ววันนี้
ชอบไม่ชอบกลับไปถามอีกสิบหกล้านเสียงถ้าไม่เอานะ
ท่านก็ยืนยันว่าไม่รับก็กลับไปใช้ฉบับเดิม
ไม่ได้ข้ามหัวสิบหกล้านเสียงนะแต่ไปคารวะท่านอีกสักสามรอบ
ถามให้ท่านตัดสินใจ double check สิ ว่าที่สองปีที่แล้วท่านรับไปเนี่ย
พวกผมทำมาใหม่ท่านเอาไหมถ้าไม่เอาของใหม่ก็แสดงว่าของเก่าถูก
ก็จบ เราไม่ได้ ล่วงล้ำก้ำเกินสิบหกล้านเสียงนะ
แต่ไปคาราวะอีกสามรอบนะท่านประธาน เพราะฉะนั้น
วันนี้นี่ใครที่ชอบบอกว่าเราไม่เคารพ สิบหก ล้านเสียงไม่ใช่หรอก
แม้จะยอมรับไม่ยอมรับวันนั้นแต่วันนี้คือกลับไปเช็คอีกรอบ
ทำไมต้องเสนอแก้แบบทั้งฉบับ ท่านที่เคารพครับ
วันนี้นี่ เราจะแก้ปัญหาประเทศ อันหนึ่งคือเอาประเทศออกจากความขัดแย้ง
ความขัดแย้งที่มันเกิดมาตลอดนี่ ไม่ปฏิเสธนะ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่างรัฐมนูลเยอะที่สุดในโลก
มีรัฐธรรมนูลเยอะที่สุดในโลก
ผมเกิดมานี่ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแก้แล้วก็ฉีกฉีกแล้วก็แก้
ไม่ยอมรับกัน ทำไมถึงแก้บ่อยคือไม่ยอมรับ
วันนี้ถ้าจะให้ยอมรับ ถ้าคนนั้นพูด เรื่องนี้
แต่ไอ้ฝ่ายนั้นพูดไม่ดี เรื่องเดียวกันไอ้ฝ่ายนั้นพูดไม่ดี

รัฐธรรมนูลที่ดีที่สุดในความเห็นของพวกผมนะ
เยอรมันก็เอาเถอะอังกฤษสหรัฐไม่สนหรอก
รัฐธรรมนูลที่ดีที่สุดคือรัฐธรรมนูลที่ประชาชนยอมรับมากที่สุด
มันจะเขียนอย่างไรก็แต่แต่แต่คนไทยยอมรับมากที่สุด
นั่นแหละดีที่สุด ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ถ้าจะให้ยอมรับที่สุดคือ ก็ให้ประชาชนมาเขียนเนี่ย

ไอ้ที่มันมีปัญหาวันนี้ก็เพราะว่าฉบับนี้ใครเขียน
ก็บอกว่าคนขอสชเขียน ก็เลยไม่ยอมรับ
จะให้ยอมรับวันนี้พวกผมถึงบอกว่าอ้าวอย่างนี้มาเริ่มต้นใหม่
ให้สสลเขียน เอาประชาชนเขียน
ร่างของพวกผมถึงได้บอกว่าเลือกตั้งมาให้ครบเลยสองร้อยคน
ส่วนประชาชนเขียนวันนี้ก็มีคนบอกอีกแหละ
เฮ้ยมาแก้ทั้งฉบับได้ไง ถ้าแก้ทั้งฉบับมันล้มล้างนะ
ถ้าแก้ฉบับต้องไปถามประชามติ ก็พวกผมรู้
ถึงได้บอกว่ายกเว้นมาตราหนึ่งมาตราหมวดหนึ่งหมวดสองไง
ก็ยกเว้นไว้แล้วจะบอกว่าแก้ทั้งฉบับได้ยังไง
ถ้าแก้ทั้งฉบับก็คือไม่ยกเว้นเลย
ก็ยกเว้นไว้ให้แล้วโทษนี่

แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนอยากแก้ก็ไปในชั้น
แปรยติก็จะตัดจะเพิ่มได้
แล้วทำไมต้องให้สอสรเขียนก็ประชาชน
ทำไมประชาชนมันถึงจะได้ยอมรับกัน
ส่วนวิตกว่าแก้แล้วมันจะตัดเรื่องปราบโกงออก
แก้แล้วสฟจะได้อำนาจ
แก้แล้วสอสออยากจะหลบคดีโกงสอสอจะหลบคดีนั่นหลบคดีนี้
รู้ได้ยังไงว่าเขาจะเขียนแบบนั้นได้
วันนี้ใครจะเป็นสอรอยังไม่รู้เลย
ก็สสรมาเขาอาจจะเขียนหนักกว่าเดิมอีก

เขาอาจจะไปเขียนบัญญัติไว้พวกผมกระดิกไม่ได้ก็ได้
แล้วท่านสวท่านไปกลัวได้ยังไงว่าเขาจะมาตัดอำนาจท่าน
ชาวบ้านหรือสอสรเข้ามาก็อาจจะบวกอำนาจให้ท่านก็ได้

บางคนบอกว่า ถ้าสสรเข้ามาของดีๆมันจะหาย
ไอ้เรื่องปราบโกงจะหายรู้ได้ยังไงว่าจะหาย

เราถอยออกมานี่ดีที่สุดแล้วนี่
เพราะฉะนั้นวันนี้วิตกอะไรก็วิตกได้แต่มันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ถ้าสสลเข้ามาประชาชนเข้ามาเรามีหน้าที่ยอมรับเขา
เอาแล้วแบบนี้เราไปยื่นรายมาตราทำไมอะ
สี่ญัตติเนี่ยยื่นมาทำไมฝ่ายค้าน
นี่แหละครับท่านโปรดฟังพวกผมด้วย

ก็ยื่นให้ท่านทั้งฉบับแล้วท่านยังบอกว่าไม่เอา
บางคนก็บอกว่าทั้งฉบับไม่เอา มาล้มล้างเขาไม่เอา
ถ้ารายมาตราผมจะเอานี่ก็จัดให้แล้วไงรายมาตรา
ให้ช็อปเลย ให้ช็อปเลย
อยากได้ทั้งฉบับก็เอาแบบสอสลพวกผมดิ
ถ้าบอกมันแก้ทั้งฉบับมันไม่ดีก็มาที่สี่ยติก็ให้แล้วนี่

ถ้าบอกสี่ยติไม่ใช่ความต้องการของประชาชนท่านก็ยื่นมาสิท่านก็มีสิทธิ์ยื่น
สวก็มีสิทธิ์ยื่นนะ ถ้าพวกผมยื่นผิดตรงไหนก็เอามา
เพราะฉะนั้นสี่ยติที่ผมยื่นนี่ท่านประธานครับ
เดินซ้ายผมกลัวถูกปฏิเสธ พวกผมก็เดินขวาด้วย
ทั้งฉบับท่านก็จะไม่เอา
ท่านบอกจะเอารายมาตราอันนี้ก็รายมาตรามีให้แล้วท่านก็บอกไม่เอา
แล้วท่านจะเอาแบบไหนอีกก็บอกมา
หรือจะใจคอไม่รับสักร่างเลย
นี่พวกผมทำกับพวกท่านทุกอย่างนะ
จัดไว้ให้ทุกอย่างถ้าเป็นอาหารใส่พานให้เลือกทานเลยนะครับ
ชอบสำหรับไหนชอบหวานเปรี้ยวมันเค็มหยิบได้เลยครับ

เหตุผลครับท่านประธานครับ และที่สำคัญที่สุด
ในระหว่างที่เราร่างสสรมีเนี่ย เราก็หวั่นวิตกว่า
แม้ได้สอสรแล้ว น่าเป็นบุญวันนี้ถ้าได้นะ ถ้าได้นะ
สสรทำงานไป แต่ความขัดแย้งจะลดลงระดับหนึ่งท่านประธานครับ
แต่มันจะปะทุอีกรอบ เราก็กันไว้คือตรงไหนครับ
เกิดในระหว่างร่างเนี่ย ยุบสภา ลาออก มาอีกแล้ว
กติกาเดิมยังเลือกตั้งแบบเดิม
เลือกนายกโดยคนเดิมสวเหมือนเดิม

เพราะเรารู้นี่อันนี้มันคือความขัดแย้ง
ก็เลยเขียนซ้อนไว้ว่าขอคุณแก้ก่อน
เฉพาะหน้าได้ไหมสักสองสี่อันเนี่ย
อย่างไม่ได้ก็เอาสองเจ็ดสอง ลดอำนาจสวไว้ก่อน

สสรจะอยู่กี่ปีก็เชิญทีนี้
เอาให้แบบได้หัวจิตหัวใจประชาชนสมบูรณ์ที่สุด
แล้วเขามีความมั่นใจว่า ถ้าให้สสลทำงานไป เต็มที่
แล้วแก้อันนี้ให้ก่อนได้ไหม อำนาจสวจะได้เลือกนายกเลย
ระบบเลือกตั้งเอาใหม่ คนจะได้สบายใจนะ
แล้วรัฐบาลต้องขอบคุณด้วยสิ คนก็อยู่ได้อะ
ประชาชนเขาก็ไม่ว่าหรอกสอสรทำงานไป
เกิดอยากยุบสภาก็ยุบสิถ้ามันได้เลือกตั้งแบบใหม่
ยุบสิก็เลยเลือกตั้งนายกแบบใหม่ นี่ ทางออกของประเทศ
ลูกหลานหรือใครก็แล้วแต่ที่เขามาสภาวันนี้
อยู่ครั้งหน้าเนี่ยหรือวันที่สิบเก้าหรือจะมีต่อไปในอนาคตนี่
ท่านประธานครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรามีทางออกให้เขาแบบนี้
ประเทศเห็นทางเดินแบบนี้ อุณหภูมิมันลดฮะ
นี่ไงคือการแก้ไขรัฐมนูลที่ผมบอกว่า เรามาหาทางออกให้กับประเทศ
แล้วท่านผมชื่นชมท่านประธานตลอด ตรงไหนรู้ไหมครับ
ท่านประธานย้ำพวกผมตลอดว่าให้สภาเป็นหลักพึ่งพิงของชาวบ้านให้ได้
ปัญหามีถ้าสภาแก้ได้เป็นทางออกได้จะวิเศษ
นี่ไงฮะ กำลังจะลุกเป็นไฟข้างนอก แล้วก็เอามาที่นี่
ถ้าที่นี่เห็นพร้อมต้องกัน จะเป็นทางออก

วันนี้ท่านจะหาทางออกให้กับประเทศ ก็เลือกได้เลย
หรือวันนี้ท่านจะปิดทางออก
ท่านกำลังจะสร้างอะไรขึ้นในอนาคตไม่นานเนี่ยเลือกได้

แล้วท่านต้องขอบคุณพวกผมนะ ว่า พวกผมเป็นฝ่ายริเริ่ม เสนอทางออก
เมื่อท่านขอบคุณแล้วนี่

ฝ่ายค้านเนี่ยกับรัฐบาลเนี่ย
หายากนะที่จะมันจะคิดตรงกันอย่างนี้
พี่น้องประชาชนทางบ้านได้คิดตรงนี้นะฮะ
หายากนะที่จะเห็นรัฐบาลยื่นร่างแบบเดียวกันกับฝ่ายค้าน

ที่ในสภานี้ลุกขึ้นอภิปรายแล้วนี่
ฝ่ายค้านรัฐบาลพูดไปทำนองเดียวกัน

เพื่อนเราประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ทุกพรรครู้ข้างนอก

วันนี้นี่สิ่งที่ผมจะต้องบอกอีกคนหนึ่ง

ผมไม่บอกว่ารัฐบาลจะสั่งสวได้นะ

ผมจะต้องรอดูว่า

ที่ท่านบรรจุนโยบายเร่งด่วนข้อสิบสอง

บทสรุปวันนี้จะพิสูจน์ว่า
ท่านจริงใจไหม

กระซิบให้ปีกซ้ายเสนอ
กระซิบให้ปีกขวาล้ม

ใช้เวลาขาดไปสี่นาที